เป็นเทศกาลของชาวต่างชาติเขานะครับ
ซึ่งปีนี้ที่สหรัฐถือว่าคึกคักกว่าทุกปี
เม็ดเงินก็สะพัดมากกว่าทุกปีนะครับ

ห้างค้าปลีกโฮมดีโป้ในสหรัฐอเมริกาคึกคักมากเป็นพิเศษ
โดยปีนี้นับว่ามีการจับจ่ายมากกว่าฮาโลวีนปีก่อนหลายเท่า
ผลสำรวจขององค์การร้านค้าปลีกสหรัฐอเมริกาพบว่า
มีชาวอเมริกันมากกว่า ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน
ที่วางแผนจะเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน
ซึ่งชาวอเมริกันจะใช้เงินมากกว่า แปดหมื่น ล้านบาท
ในการซื้อของตกแต่งสำหรับเทศกาลนี้
ว่ายอดจับจ่ายทั้งหมดในปีนี้จะพุ่งสูงถึง สามแสนล้านบาท
ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดเป็นอันดับสองในรอบ สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
นายโรเบิร์ตฟอเรสผู้ดูแลห้างค้าปีกแห่งนี้
ให้สัมภาษณ์ว่าวันฮาโลวีนปีนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
หากเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
สำหรับสินค้ายอดนิยมในห้างค้าปลีกโฮมดีโป้ในปีนี้
แก่หุ่นมังกรพ่นไฟและหุ่นมนุษย์หมาป่า
ที่แม้ว่าสนุนราคาจะสูงมากกว่า

แต่ความเหมือนจริงและความอลังการอย่างที่เห็น
ก็ทำให้เหล่าลูกค้าที่ต้องการจะเอาชนะเพื่อนบ้าน
ควักกระเป๋าจ่ายจับจองสินค้าทั้งสองแบบนี้จำนวนมาก
ส่วนร้านกิฟต์ชอปอีกแห่งในย่านเวสฮอลลีวูด
ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของตกแต่งวันฮาโลวีน
ปีนี้ก็มีของตกแต่งที่มีลูกเล่นน่าสนใจหลายอย่าง
โดยนอกจากหุ่นเหล่านี้จะเคลื่อนไหวและมีไฟแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผีสิงตุ๊กตาผีนั่งชิงช้า
ในราคาตัวละ หกพันหกร้อย บาท
ไปจนถึงมังกรสยองขวัญที่มีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท

ยังมีสินค้าชนิดอื่นๆ ที่ผู้คนนิยมจับจ่ายและเลือกซื้อไม่แพ้กัน Halloween spending is, is very, very big. Let's look at all
สินค้าชนิดอื่นกว่า๙๑บิลลิอนที่พูดถึงเมื่อกี้
ปีนี้ถือว่าการวางขายสินค้าฮาโลวีนถือว่าเริ่มเร็วกว่าปกติ
โดยมีสินค้าฮาโลวีนมาวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้ว
ขณะที่เว็บอเมซอนเริ่มมีสินค้าประเภทนี้โพสต์ขายตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จากสินค้าเพื่อมนุษย์ที่สร้างมูลค่าให้กับตลาดแล้ว
สินค้าเพื่อสัตว์เลี้ยงก็น่าจะสร้างความคึกคักให้แก่ตลาดไม่แพ้กัน
โดยมีการประมาณการว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขในสหรัฐ
จะยอมทุ่มเงินเพื่อแต่งตัวแฟนซีให้กับเหล่าสัตว์เลี้ยงแสนรักของตัวเอง
เพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
สูงถึงกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ข่าวไทยรัฐทีวี